จากเหตุการณ์น้ำท่วมทางภาคใต้ก็มีการประเมินนะครับว่าเกษตรกรนั้นจะได้รับผลกระทบประมาณ
แสนห้าหมื่น คนนะครับทางด้านของธกสเตรียมเสนอครม.หามาตรการช่วยเหลือสามมาตรการ

ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรการเกษตรหรือทกศ.
จะเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้าประกอบไปด้วย
ให้เงินฟื้นฟูฉุกเฉินเวลาละห้าหมื่นบาท
ขยายเวลาการชำระหนี้นานสองปี

รวมไปถึงปล่อยสินเชื่อเพิ่มเติมความจำเป็นสูงสุด สามแสน บาทต่อราย

ในส่วนของการขยายเวลาการชำระหนี้

จะเสนอต่อคณะกรรมการทกศ.

ชดเชยภาระดอกเบี้ยให้ธนาคารนะครับ
เบื้องต้นคาดว่าจะมีเกษตรกรได้รับผลกระทบประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น รายครับ

จะนำเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อให้ความสนับสนุนต่อไปนะครับ ขณะที่นายชาติชายพยุหนาวีชัย
ที่ยังคงเหลือวงเงินอีก สองหมื่นสองพัน ล้านบาทครับ

เมืองต้นพบว่ามีลูกค้าของธนาคารได้รับผลกระทบประมาณสี่แสนราย
มูลค่าสินเชื่อกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาท
ส่วนธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย
แจ้งขอพักชำระเงินต้นได้หกเดือนครับ
แต่ลูกค้าที่สถานประกอบการเสียหายหนักก็สามารถไปยื่นเรื่อง
ขอพักชำระเงินได้ทั้งเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ย
จากนี้จะปล่อยสินเชื่อฉุกเฉินเพื่อฟื้นฟูกิจการ ห้าแสนบาทต่อราย
โดยสามารถขอใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคมนี้เป็นต้นไปครับ